ปมปริศนานะครับหลังจากที่มีคนไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกฆ่ามัดมือมัดเท้าเอาผ้าห่มเนี่ยห่อศพเอาไว้
ค่ะ แล้วไปโยนทิ้งอยู่ที่บ่อขยะในพื้นที่ตะบนกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะบ่อขยะแห่งนี้เนี่ย
ลึกสิบเมตรได้นะฮะ แล้วกว้างใหญ่เหลือเกิน สิบเมตรเลยนะ ค่ะ
นี่คนที่เอามาทิ้งอำพลางคงกะว่าจะไม่มีใครเห็นหรือยังไง ค่ะ
เพราะกลิ่นของบ่อขยะมันจะเหม็นด้วยนะฮะอืมนี่ฮะที่วงแดงแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่แล้วภาพจากด้านบนนะครับโอ้โหดูสิ ลึกมากจริงจริง
สุดท้ายมีคนมาเจอนะฮะค่ะเหมือนกับเป็นจุดที่เขาเป็นจุดรวมทิ้งขยะอยู่แล้ว
แต่ก็จะมีคนที่เขาคอยเก็บขยะเขาจะมาคัดมาแยกเอาไปอะ อืม
เผื่อไปขายต่ออะไรพวกนี้นะครับ นี่ฮะจุดตรงนี้นะฮะ
ผ้าห่มที่คลุมศพเอาไว้นะครับ คือกลิ่นนี่เหม็นคละคลุ้งแล้วนะครับ
สภาพศพนี่มีน้ำเหลืองไหลนองเต็มพื้นแถวนั้นไปหมดเลยนะฮะ
ก้นบ่อขยะเนี่ยลึกเกือบสิบเมตรนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นจุดบ่อขยะตะบนกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
พอเปิดผ้าห่มออกมานะครับสภาพศพนี่เป็นผู้หญิงนะครับ
ข้อมือข้อเท้ามีเชือกมัดเอาไว้สวมเสื้อสีดำสวมกางเกงยีนนะครับ
แต่ว่าหลุดลงมาเกือบถึงหัวเข่าใส่กางเกงชั้นในสีดำ
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลนะฮะไม่มีเอกสารอะไรติดตัวด้วย
ชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันนะครับ
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพในวันนี้ คนที่มาเจอศพเนี่ยเป็นคนเก็บขยะนะฮะ
สมมุติว่าชื่อเนี่ยชื่อนางโอก็แล้วกันนะ
คือทางนี่ฮะพี่โอเนี่ยเขาบอกว่ามาเก็บขยะ
ที่จุดตรงนี้เป็นประจำนะครับทีแรกเนี่ยเห็นผ้าห่มสีเหลืองก่อน
ลักษณะห่อมัดอะไรเอาไว้ถูกทิ้งเอาไว้ก้นบ่อ
เจอตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะฮะ นี่วันพฤหัสนะครับ
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเออสงสัย
ใครจะเอาผ้าเนี่ยห่อซาก สุนัขตายเนี่ย
ทิ้งเอาไว้แล้วมั้งค่ะกลิ่นมันก็เหม็นคละ
คลุ้งกลิ่นเหม็นเน่าอยู่แล้วแถวบ่อขยะ แล้วทีนี้วันนี้เนี่ย
มีสุนัขเนี่ยไปคาบชิ้นส่วนมานะฮะ
ถึงรู้ว่าเอ๊ะนี่มันชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย
พอเข้าไปดูใกล้ใกล้นะครับอยู่อยู่เชือกที่ผูกมัดศพเอาไว้มันขาดนะฮะ
อุ้ยแล้วขาของศพมันเด้งออกมาพอดี ก็เลยเห็นเลยนะคะ
คือเขาจะมัดแบบเหมือนขาเนี่ยพับเอาไว้
พอเชือกขาดมันเด้งพึ้งเหยียดตรงมาพอดีเลยฮะเหมือนกับผู้ตายจะตั้งใจบอกเขาหรือเปล่า
ว่าเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นี่ฮะทีนี้ก็ต้องคลี่ปมปริศนากันแล้วว่าเธอคือใคร
แล้วใครทำร้ายใครฆ่าเอาศพมาทิ้งอำพลางคดีตรงนี้นะครับ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งหลังจากที่มีข่าวว่าเจอศพเนี่ยตำรวจเขาตรวจสอบแล้วนะฮะ
แล้วก็มีญาติมาขอดูนะฮะเพราะว่าเขาแจ้งความคนหายเอาไว้
พร้อมกับยืนยันว่าศพที่เจอ คือนางสาวกฎชพรกลุ่มประสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อแอ๋ว อายุสามสิบแปดปี
นี่หญิงสาวคนนี้นะครับญาติแจ้งความคนหายเอาไว้
คนที่มาดูศพเนี่ยเป็นแฟนของผู้ตาย ซึ่งเขาเป็นสาวหล่อ เป็นธอม
ชื่อคุณปียวัล บอกว่าแฟนสาวเนี่ยคือกฎชพรเนี่ยหรือว่าแอ๋วเนี่ย
หายไปจากบ้านพร้อมกับรถจักรยานยนต์ ตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับตอนหนึ่งทุ่ม
แล้วไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
วันนี้พอมีข่าวว่าเจอศพที่ก้นบ่อทิ้งขยะเนี่ยก็เลยมาขอดูศพ

วมทั้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ด้วย
ส่วนผ้าห่มที่ใช้ห่อศพเป็นผ้าห่มที่แฟนสาวของเธอเนี่ย
ซื้อให้กับผู้ชายอีกคนนึง ที่แอบไปคบหากันอยู่
คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกก็ติดต่อไม่ได้เลย
คือมารู้อีกทีก็คือวันนี้ใช่ไหม ใช่
คือวันที่เท่าไหร่ที่เรามาแจ้งความ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า
ศพที่เจอเนี่ยคือใคร
แล้วหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
หรือใครเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทราบข่าวกันพี่ชายแล้วก็แม่ของผู้ตาย
ก็มาตามความคืบหน้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจทันทีนะฮะ
ที่สพรบภัยนะครับ
นี่คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราก็นั่งคุยด้วยนะครับ
นี่เสื้อสีเทานี่พี่ชายของผู้ตายนะครับ

ส่วนนี้คือคุณแม่นะครับคุณแม่วันดีอายุเจ็ดสิบเก้าปี
แม่กับพี่ชายมาให้ข้อมูลกับตำรวจสพรบภัย
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปคุยกับพี่ชายกับแม่ของผู้ตายนะฮะ
พี่ชายบอกว่าน้องสาวเคยมีสามีมาแล้วหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็เลิกกันไป ก่อนจะมาคบหาอยู่กินกับ สาวหล่อที่ชื่อคุณปิยวัล
ที่เราได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็อยู่กับแฟนที่เป็นธอมคนนี้เนี่ยมาสิบปีแล้ว
ทีนี้ช่วงหลังเนี่ยพี่ชายบอกว่าน้องสาว แอบไปคบหากับผู้ชายอีกคนนึงนะฮะ
วันนั้นน้องสาวบอกกับแฟนที่เป็นธอม
ว่าจะขอไปนอนกับลูกเลี้ยง
ซึ่งเป็นลูกติดสามีเก่าที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าเขาเลี้ยง
ดูกันมาตั้งแต่เด็กเขารักกันมากนะแฟนที่เป็นธอมก็
ให้ไป ขอไปทุ่มนึงนะฮะยี่สิบหกมกราคมขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ไป แต่หลังจากนั้นติดต่อกันไม่ได้อีกเลย ตั้งแต่สองทุ่มอะ
เพราะว่าแฟนของเขาที่เป็นธอมเนี่ยโทรไปหาเพื่อจะถามว่า
ถึงบ้านลูกเลี้ยงหรือยัง แล้วปกติถ้าเขาไปนอนกับลูก
เลี้ยงเขาจะกลับมาที่บ้านตอนเช้าตอนเช้ายี่สิบเจ็ดมกราคมก็ยัง
ไม่กลับเลยไปแจ้งความคนหายกันที่สพรบภัย แล้ววันนี้
ก็มาเจอศพนะครับแม่ของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ก็พยายาม
ออกตามหาลูกสาวนะฮะ ไปหาร่างทรงให้ร่างทรงช่วยดูหน่อย
ร่างทรงบอกลูกยังมีชีวิตอยู่แต่อยู่ในช่วงชะตาขาดนี่
นะฮะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับสองทุ่ม อยู่อยู่ตุ๊กแก
ที่บ้านเนี่ยมันร้องทักอยู่สามครั้ง แล้วมีเสียงผู้หญิงร้อง
เรียกชื่อหลานชายที่ชื่อแม็กซ์อยู่สองครั้ง ก่อนจะเป็นเสียง
กรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงซึ่งแม่เชื่อว่าเสียงผู้หญิงเสียง
นั้น น่าจะคือวิญญาณของลูกสาว ที่มาบอกว่าถูกฆ่าตายแล้ว
ก็ตายอย่างทรมาน ก่อนที่วันนี้จะมีคนไปเจอศพ ทั้งแม่และ
พี่ชายของผู้ตายเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุต้องคือแฟนใหม่
ของ ของลูกสาวแน่ๆนะฮะ ที่ชื่อว่าในบอยอะ เพราะนั่นคือคนสุดท้าย
ที่นางสาวกฎชพรเขาไปหา
เขาไปหายายเมื่อคืนนี้ ไปร้องวีดโอ้ยวีด ร้องให้ยายฟังอะ ใช่พี่
ยายถึงว่าเออลูกกูนี่
ตายนี่นี่ไอ้นี่แหละทำ
ตรงนี้ มันน่ามั่นใจได้มากเลย
ทีนี้พอได้ข้อมูลจากทาง แฟนแฟนของผู้ตายที่เป็นธอมนะฮะ
แล้วก็แม่แล้วก็พี่ชายของผู้ตายด้วยว่าเขาขี่จักรยานยนต์ออกไปหา
ผู้ชายที่ชื่อในบอยนะครับ ตำรวจก็ไปทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจไปที่ห้องพักของในบอยนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์นะฮะ
ปรากฏว่า หนีไปก่อนแล้วนะฮะ ไม่เจอตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
บอยไม่อยู่ที่ห้องแล้ว ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจค้นในห้องพัก
เจอจักรยานยนต์ของผู้ตายนะฮะ เออจอดอยู่ในห้องพักของในบอย นั่นไง
แล้วมีคราบเลือด อยู่ที่หน้าตัวรถแล้วก็ตัวถังด้านข้างของรถด้วย
มีคราบเลือดติดอยู่ตามผนังห้องด้วย ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เลยมาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไป
เพื่อเอาไปตรวจสอบว่าคราบเลือดที่เจอเนี่ย จะใช่เลือด ที่ตรงกับเลือดของผู้ตายหรือเปล่า
แต่นี่คือรถของผู้ตายนะฮะ รถจักรยานยนต์ของนางสาวกฎชพรกลุ่มประสิทธิ์หรือว่าแอ๋ววัยสามสิบแปดปี
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ถ้าตามที่ครอบครัวบอกคือเขาออกมาจากบ้านตอนค่ำยี่สิบหกมกราคมนี่ฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานะฮะ นี่เป็นภาพตอน เนี่ย
เป็นภาพผู้ตายนะครับที่ขี่จักรยานยนต์เข้ามานะครับ ขี่จักรยานยนต์เข้ามานะครับ
ซึ่งจะเข้าไปเป็นจุดที่เป็นห้องเช่าของในบอยนะฮะนี่จังหวะเลี้ยวรถเข้ามาเลย
แล้วเหมือนกับ เขาขี่เข้าออกอยู่ทั้งคืนนะฮะ
ที่ซอยนี้เหรอคะ นี่ขาเข้านะ ทุ่มสิบนาที
นี่เป็น รถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ค่ะ
มกราคมสิบเก้านาฬิกาเก้านาทีนี่เห็นไหม ผู้ตายนะฮะขี่จักรยานยนต์นะครับ

ใส่เสื้อกางเกงชุดเดียวกับที่เจอศพเลยนะฮะ
คือคาดว่าคงจะถูกในบอยเนี่ย
ฆ่าตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมแล้ว
แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็นี่เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
ผู้ตายขี่จักรยานยนต์ออกจากห้องเช่า
อันนี้สี่สิบแปดนะสี่สิบแปดตอนที่ขี่ออกไป
หลังจากที่มาเมื่อตอน สิบเก้านาฬิกาเก้านาที

แล้วสองทุ่มสี่สิบเก้าก็ขี่เข้ามา

แต่เธอบอกกับที่บ้าน
ว่าจะไปนอนกับลูกลูกเลี้ยง

แต่ว่าเขาเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่ตอนที่เด็ก
แล้วก็อยู่กับอดีตสามีก่อนจะเลิกกันไป
ค่ะ นี่แหละฮะ ท่านผู้ชมครับทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าในบอยเนี่ย
มีอาชีพเป็นรอปภนะครับอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
มาขอเช่าห้องเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะฮะ
แล้วช่วงที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ ทางผู้ตายอะก็คือแอ๋วเนี่ยนะฮะ
ก็จะแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยจนยี่สิบหกมกราคมนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีในบอยเนี่ยก็หายตัวไปนะฮะ
ได้ข่าวว่าลางานตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกราคม แต่ไอ้คืนวันเกิดเหตุที่คาดว่าจะมีเหตุ
ฆ่ากันแล้วเอาศพไปทิ้งที่บ่อขยะอะไรพวกนี้เนี่ย
ทางเจ้าของห้องเช่าหรือคนที่พักอยู่แถวนี้เขาบอก
เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะไอ้แบบทะเลาะกันทำร้ายกันอะไรพวกนี้

เคยเห็นผู้หญิงทุกครั้งครั้งหรือสองครั้งเอง
แต่เขาใส่หน้ากากก็มองไม่ค่อยรู้แต่รู้ว่าผมผมยาว
แต่คือเจ้าตัวเขาก็พักอยู่ด้วยกันแต่ว่าผู้หญิงนาน นานมาที

แต่ผู้หญิงไม่ได้อยู่นานเขาจะเข้ามาทีนึง

คุณสุชาดาไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
พบว่าในบอยนะครับโทรไปแจ้งขอลาออกจากงาน
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม

ก่อนจะมาเจอศพในวันนี้นะฮะ
เจอศพของคุณแอ๋วนะครับผู้ตาย
รูปที่เคยถ่ายกับในบอยนะครับทุกผู้ชมครับ
กำลังรวบรวมหลักฐานต่างนะครับ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับในบอย
หรือว่านายพิษนุโมหจิตนะครับคาดว่าตอนนี้น่าจะหลบหนีไป
อาจจะกลับไปอยู่ที่สุโขทัยที่ภูมิลำเนาแต่เชื่อว่าจะตามตัวได้ในเร็วนี้ครับ